กฎกระทรวงออกประกาศค่าโดยสารมอเตอร์ไซค์รับจ้างราคาใหม่
ไขข้อสงสัยชัดๆจากปากอธิบดีกรมขนส่งทางบก
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที